ไปดูเหตุการณ์สามีภรรยาที่จังหวัดสระบุรีกันหน่อยค่ะ
คือผู้ชายคนนี้เนี่ยไปทำร้ายร่างกายอดีตภรรยา
ทำร้ายหนักเลยนะคะแล้วก็มีการขู่มีการเอาน้ำกรดไปสาดหน้าด้วยนะคะ
เนี่ยค่ะเรื่องนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมกันจอมพลังออกแอคชั่นแล้วนะคะ
วันนี้เนี่ยพาอดีตภรรยานะคะไปขอความช่วยเหลือค่ะ
เฟิร์นนี่อายุสิบแปดปีเท่านั้นเองก็ถูกอดีตสามีทำร้ายร่างกาย
เรียกร้องนะคะให้มีการคุ้มครองพยานเพราะว่าในต้อมอดีตสามีเนี่ยนะคะ
มีพฤติกรรมรุนแรงอันทภาณทำตัวเป็นขาใหญ่
แล้วมีลูกน้องเยอะชอบพกปืนด้วย
ถึงแม้ว่าจะถูกจับคดียาเสพติดในบ้านพักตั้งแต่เมื่อวานนี้
แต่การจอมพลังบอกว่าอยากให้ดำเนินคดีในข้อหาพยายามฆ่าด้วยค่ะ
น้องเขาบอกว่าโดนทำร้ายในที่แจ้งเนี่ย
ไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วยนะครับเพราะว่าคนที่ช่วยเนี่ยโดนด้วย
ไปทำร้ายเนี่ยแบบโหนี่พฤติกรรมนี่
ถ้าปล่อยอย่างนี้ออกมาอยู่ข้างนอกแล้วไม่ทำอะไรเลย

ว่าในต้อมยังมีพฤติกรรมอุ้มคนไปรุมทำร้ายร่างกาย
ถ้าปล่อยออกมาจะไม่ปลอดภัยกับคนอื่น
รวมถึงน้องเฟิร์นอดีตภรรยาที่เป็นผู้เสียหายด้วยนะคะ

เงินเก้าพันนั้นกูไม่
มึงปวดหัวแล้วกูอะ เออ เออ ชื่อเสียงกูต้องมา
แล้วที่ไหนอีก เดี๋ยวมีใบพูดครับ อ้าวให้บอก หมอบ หมอบ ตีกันเลย แค่นี้มึงหลอกกู โอ้ยพี่พูด หลอกกูเหรอ

เป็นผู้ชายที่ชื่อเบ้นผู้ชายเสื้อแดง

เป็นคลิปตอนที่ในต้อมเนี่ยจับเขามาทำร้าย

คิดว่าเบ้นเนี่ยไปยุ่งกับน้องเฟิร์นอดีตภรรยา
แล้วก็มีปัญหากันเรื่องเงินขายยาเมื่อสองเดือนที่แล้ว
เนี่ยค่ะก็จับเข้ามาแล้วทำร้ายแบบนี้ค่ะเนี่ย

นี่คือพฤติกรรมนะแล้วหลังจากนั้นไม่นานเนี่ย

ตอนนั้นกำลังจะไปซื้อลูกชิ้นแถวบ้านญาติ

คือคดีเรื่องนี้เนี่ยนะคะ

ก็ถูกควบคุมตัวอยู่ที่สถานีตำรวจแล้ว
ถูกดำเนินคดีสามข้อหาฐานทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ก็คืออดีตภรรยานะคะ
เสพยาเสพติดเพราะเขาตรวจแล้วปัสสาวะเป็นสีม่วง

ก็คือบุกรุกเข้าไปที่บ้านญาติ
ไปทำร้ายน้องเฟิร์นนั่นแหละนะคะ

การทำร้ายนายเบ้นผู้ชายเสื้อแดงในคลิปเนี่ย

เพราะฉะนั้นตำรวจก็ยังไม่สามารถแจ้งข้อหาเพิ่มเติมได้
เช่นเดียวกันกับข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น

ก็กำลังรอผลตรวจจากโรงพยาบาลพระพุทธบาทนะคะ
ก็ยืนยันว่าจะดำเนินคดีเต็มที่ค่ะ